วินาศจริงค่ะ โอ้โห
โอ้โหวินาทจริงจริงจริงครับคุณผู้ชมมันเก่งเสร็จแล้วหลังจากนั้นอีกหกคันค่ะ
มันถึงไปชนรถบรรทุกจนรถบรรทุก

แล้วคุณดูรถพ่วงก็ใหญ่อยู่แล้วแล้วที่มาชนไม่ใช่เก่งนะกระบะนะคุณผู้ชม
ชนกระบะก่อนแล้วหลังจากนั้นเหมือนกับเสียหลักอะค่ะโน่นไปชนกับรถบรรทุก ไม่ใช่แค่นั้นไงครับ
โอ้โหยังมีรวมแล้วทั้งหมดเนี่ยนะคะหกคันขวางถนนอยู่แบบนี้
ขวางถนนการจราจรติดขัดไปหมดขวางแบบเต็มถนนเลยคุณ
พุ่งชนท้ายรถกระบะเสียหลักไปชนกระบะเจ้าหน้าที่ทางหลวงแล้วก็ข้ามเกาะกลางไปอะค่ะ
โอ้โหเสียงดังสนั่นหวั่นไหวไปหมดนะคุณผู้ชม
คนขับรถพ่วงยี่สิบสองล้อเนี่ยกระเด็นออกนอกรถได้รับบาดเจ็บ
แต่ว่าตอนนั้นตัวคนขับเองก็ยังตกใจนะ

เส้นนี้ไม่ต้องพูดถึงดูสิมันขวางจริงแบบไปไหนต่อไม่ได้เลยนะ
ทีนี้ถามภรรยาที่นั่งมาด้วยเนี่ยคือคุณวิลาวัน

เหตุการณ์นี้มีคนตายนะคะ
จุดที่เกิดเหตุอยู่ตรงปากซอยวัดพระเงินถนนกาญจนาพิเศษที่บางใหญ่นนทบุรี
คนได้รับบาดเจ็บทั้งหมดเจ็ดคนแล้วผู้เสียชีวิตเนี่ยก็คือนางวิลาวันค่ะ
นักข่าวไปถามถามกับเจ้าหน้าที่กรมทางหลวงเลยนายอิทธิพลพรมเทพ
เขาเล่าให้ฟังบอกว่าตอนนั้นน่ะตัวผมรวมถึงเจ้าหน้าที่ทำงานอยู่นะ
จอดกระบะเอาไว้ริมถนนก็มีกรวยยางมีคนงานยืนแบบเหมือนกับให้สัญญาณ
โบกรถโบกทงอยู่ตรงนั้นน่ะนะคะแล้วตอนนั้นรถเก๋งอยู่ช่องขวาสุดค่ะ
คือเขากำลังชะลอรถจะเบี่ยงเลี้ยวซ้ายออก
แล้วด้านหน้ารถเก๋งมีกระบะทางหลวงจอดทำงานอยู่
แต่พ่วงพ่วงยี่สิบสองล้อมาแบบเร็วมากค่ะไปชนเก๋งก่อน
แล้วภาพในกล้องวงจรปิดที่บอกคุณผู้ชม

อัดกับรถกระบะอันนี้คือรถกระบะของกรมทางหลวงนะคะคุณผู้ชม
คนงานเจ็บสองแล้วหลังจากนั้นก็พุ่งข้ามเกาะกลางไปเลยค่ะ

คนขับกระบะคันแรกเนี่ยนะ
คือนายกัญชัยบอกแบบนี้ผมขับมาช่องขวาสุด

ผมเห็นรถคันนั้นเขาขับพุ่งข้ามเกาะกลางมามาจากฝั่งตรงข้าม

ตัวผมไม่เป็นอะไรนะคะ
จากฝั่งนู้นอะพี่ อ่า ขึ้นมาเลยครับผมก็เลยเบรกตั้งแต่ตรงนู้นมาแล้ว คือเราก็วิ่งมาอยู่ช่องทางขาเข้าเนี่ยนะ อ่า แล้ว เห็นมายังไง วิ่งเลนขวาอยู่แล้ว ครับผม วิ่งมาเลย
กิดอะไรขึ้นมันปึ้งอันนี้ก็ล้มเลยผมก็เลยเบรกกันเอวมาเลย กะตาเลยเห็นคาตาเลยใช่ไหม คิดดูแล้วกันคุณผู้ชม
รถติดตรงเส้นนั้นห้าชั่วโมงอะค่ะ
สะสมยาวกันยี่สิบกว่ากิโล

ฝั่งขาเข้าจากบางใหญ่มุ่งหน้าตลิ่งชันอะ

แล้วก็ย้ายรถทั้งหมดออกไปจากจุดตรงนี้ก่อนนี่

แล้วคนขับพ่วงยี่สิบสองล้อคันต้นเหตุเนี่ย

เดี๋ยวต้องหาสาเหตุเพิ่มเติมอีกครั้งหนึ่งนะคะ
วูบนี้วูบมาจากการดื่มสุราหรือเปล่า
แอลกอฮอลหรือเปล่าก็ต้องวัดปริมาณแอลกอฮอล์ด้วยค่ะ
เส้นนี้คือจิตติดหนักอยู่แล้วนะ
ยิ่งติดหนักเข้าไปใหญ่